ถ้าตลอดทั้งรายการแล้วถ้ายังไม่กลับมาเนี่ย

ไม่ได้ไปไหนค่ะอยู่นี่ค่ะคุณชนะคุณนิวนาว
เปลี่ยนพื้นที่หน่อยเพราะว่าทำไม
ดิฉันเนี่ยรวบรวมคลิปในโซเชียล

ก็จะต้องขอพื้นที่ให้ดิฉันนิดนึง

ถ้าขอเยอะกว่านี้คุณไปงานวัดก็ได้ครับ

พื้นที่เยอะเนี่ยเพราะว่าจะพาคุณผู้ชมมาขยับแข้งขยับขากันหน่อยแบบนี้
คลิปที่จะพาไปดูต่อไปนี้รับรองว่าพื้นที่เยอะกว่าที่ดิฉันใช้

เต้นเผื่อค่าตัวคุณด้วยค่ะ

เต้นเผื่อค่าตัวคุณ อ๋อค่าตัวด้วย แล้วก็เอาค่าตัวคุณให้เขา
คุณไม่ต้องมาพูดถึงดิฉันดิฉันเอาคลิปมาให้คุณดูเนี่ยให้ดูคุณยาย
คุณเห็นคุณยายที่เต้นไหมคะ คุณยาย คุณยายคะ คุณหันไปดูสิ
สบายดีนะคุณยายนะนี่คุณผู้ชมคลิปนี้ที่เอามาเนี่ยคุณยายท่านนี้นะ
สงสัยจะเป็นแฟนพันธ์แท้ลูกนกสุภาพร ร้องเป๊ะ ร้องเป๊ะ lip sync เป๊ะท่าเป๊ะเนี่ยเส้นผมก็ทำให้ไล่
กระเป๋าก็คอคโคไดกางเกงก็ยีนรีวายจะเรียกลำไยคิดดูให้ดีเออคิดคิดดูให้ดี
น่ารักมากค่ะคุณยายเนี่ยลืมหรือเปล่าว่าตัวเองอายุเท่าไหร่
ผ้าถุงที่ใส่มาเนี่ยมัดแน่นไหมคุณยายนะคะร้องเป๊ะเต้นเป๊ะไม่ต้องมีแดนเซอร์กันเลยทีเดียว
ใครเนี่ยที่เห็นนะก็ต้องพากันอมยิ้มคุณว่าไหมอดยิ้มไม่ได้จริงเพราะว่าลีลาของคุณยายเนี่ยสุดยอดโซโล่แบบฉายเดี่ยวไปเลย
และแน่นอนว่าพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ลงไปในโซเชียลนะคะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากอย่างเช่นม่วนหลายคุณยายเก่ง
นี่ค่ะความสุขของเจ้าของนะคะเฮ็ดเอาโลดยายเฮ็ดเอาจ้า บางคนก็บอกว่าขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุดยอดจ้านะคะ ความสุข
ข้อความส่วนใหญ่เนี่ยออกมาในเชิงแบบว่าชื่นชมนะเพราะว่าคุณยายเต้นลืมแก่ต้องใช้คำนี้นะคุณผู้ชม
แล้วก็มีคนมาอวยพรขอให้คุณยายมีสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นไป
หลายคนอยากรู้ค่ะยายยายร้องหนักเต้นหน่วงเต้นแรงขนาดนี้เต้นลืมแก่แบบนี้คุณยายไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
เดี๋ยวไปฟังคำตอบคุณยายดีกว่าคุณยายเหนื่อยไหมจ๊ะยายจ๋า

แต่เนี่ยในคลิปเขาก็ถามยายใช่ไหมยาดมไหมยาดมไหม
ยายบอกอย่าหอมเถอะขนาดนี้ ยายไม่ค่อยถนัดยาดม ละลายยาหอมรอฉันเลย
ต้องกินแล้วล่ะดมไม่ไหวยายยายยายเหนื่อยไหมยายไม่เหนื่อยหนูเหนื่อยนะยาย
นี่หนูยังไม่แก่เลยยายโอ้โห
สุดยอดคุณยายแข็งแรงมากเลยนะเต้นจนลืมไปเลยว่าตัวเองนุ่งผ้าถุงมา
วันหลังนะยายนะ นุ่งกางเกง จะได้เต้นแรงกว่านี้หนูว่ายายยังห่วงผ้าถุง